อุบัติเหตุที่ตราดกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็น
แล้วก็อยู่ก็เกิดวูบเสียหลักไปชนกับรถกระบะคันที่จอดอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ดูจากคลิปเนี่ยค่ะโอ้โหรถคันนี้ก็เหมือนกับไม่ได้ไม่ได้มีความเร็วเลย
กำลังจะจอดอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่ารถมอเตอร์ไซคันที่แล่นมาบนถนนเนี่ยนะคะ
ก็พุ่งเข้ามาชนค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ก็ปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บเป็นแผลชะกันที่ศีรษะเลยนะคะ
เพราะว่าเนี่ยค่ะถ้าเราดูจากคลิปเนี่ย
ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกค่ะแล้วก็ถลอกตามร่างกาย
ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกตัวนะคะก็ต้องมีการประถมพยาบาล
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดค่ะ
สิบตำรวจตรีบูรณินเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์
ส่วนคู่กรณีเป็นรถกระบะเชฟโลเล็ตค่ะ
จอดอยู่ริมถนนกระบะท้ายถูกชนเสียหายเล็กน้อย
คนที่ขับขี่ก็คือนางสาวที่คำพรจารุภูมิอายุหกสิบสองปี
ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
คุณที่คำพรเล่าบอกว่าขับรถคันนี้มาจากตัวเมืองตราด
จะไปจันทบุรีถึงที่เกิดเหตุก็เปิดไฟเลี้ยวกำลังจะจอดรถนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามหลังมา
พุ่งชนข้างรถของเธอเต็มแรงแล้วคนขี่ก็ถลายไปกับรถจนบาดเจ็บนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นตำรวจภูทรเมืองตราดก็บันทึกภาพ
ในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ